โดยเฉพาะใครที่มีลูกเล็กอายุสักขวบสองขวบ
ต้องระวังเลยเพราะไม่งั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
มีน้องคนหนึ่งเป็นเด็กหญิงอายุเพียงแค่สองขวบเท่านั้น

นั่งเล่นของเล่นอยู่กับเพื่อนหน้ารถกระบะที่จอดอยู่
แต่คนขับรถกระบะไม่เห็นค่ะ
ขับรถมาแล้วก็ทับน้องเสียชีวิตทันทีนะคะ
เรื่องนี้สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับครอบครัวเป็นอย่างมาก
เหตุการณ์ขับรถทับเด็กช่วงนี้มีอยู่สองเหตุการณ์แล้วนะ
ทั้งที่เชียงใหม่แล้วก็ที่เชียงรายนะครับ

ที่เชียงรายเป็นเหตุการณ์ที่ผู้เป็นพ่อนะคุณ
ขับรถแล้วก็ไม่รู้ว่าลูกอยู่ข้างหลังรถ
เพราะว่าไล่ลูกเข้าไปในบ้านแล้วปรากฏว่า
ลูกยังเล่นอยู่หลังรถแล้วก็คุณพ่อขับรถทับเอง
เสียใจของครอบครัวส่วนข่าวนี้ก็ที่เชียงใหม่นะครับ
ใช่ค่ะเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนหน้าตลาด
มงห้วยลึกตำบลปิงโค้งอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็รับแจ้งเหตุรถกระบะขับรถทับศีรษะเด็ก
หญิงอายุสองขวบเสียชีวิตทันที
ไปถึงที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็เห็นผู้เป็นแม่
อุ้มร่างลูกน้อยนั่งร้องไห้อยู่ด้วยความเสียใจ
ใกล้กันก็มีรถของเล่นถูกเหยียบพังทับเสียหายเหมือนกัน
จากนั้นก็มีรถกระบะคันที่ก่อเหตุจอดอยู่
โดยมีนายเพชรพิทักษ์อายุห้าสิบสามปีเป็นคนขับ
ยืนรอในที่เกิดเหตุด้วยอาการตกใจนะคะ
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่บ้านของครอบครัวผู้ตายค่ะ
บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจ
มีญาติญาติไปให้กำลังใจกันอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ได้จัดพิธีตามความเชื่อของชาวมงค์นะคะ
ผู้ที่เป็นแม่ของเด็กที่เสียชีวิตคือนางสาวสุพรรณิกาเหลาจาง

ดูสิคะให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตานะคะว่าตอนนี้ยังทำใจไม่ได้
ที่ต้องสูญเสียลูกสาววัยสองขวบที่กำลังน่ารักไปค่ะ
รู้สึกเสียใจมากๆเลยทำใจไม่ได้ด้วย
มากเลยไม่รู้จะทำยังไงเนี่ย
เนี่ย ทางคู่กรณีเขาติดต่อมา
ต่อมาบ้างแต่ยังไม่เห็นมา
ค่ะคุณผู้ชมค่ะเหตุการณ์นี้นะคะ

ก่อนเกิดเหตุคือน้องผู้เสียชีวิตนั่งเล่นอยู่กับเพื่อนวัยเดียวกัน
อยู่หน้าปั๊มน้ำมันหลอดเนี่ยค่ะ
อยู่ตรงนี้แล้วก็มีรถกระบะคันหนึ่งจอดอยู่ใกล้
ส่วนนายเพชรซึ่งเป็นคนขับเป็นเจ้าของรถกระบะเนี่ย
จอดรถแล้วก็ไปซื้อของที่ตลาดฝั่งตรงข้าม
พอซื้อเสร็จเรียบร้อยกลับขึ้นมาที่รถแล้วก็ไม่ได้สังเกตเห็นว่ามีเด็กนั่งอยู่

แล้วรถกระบะส่วนใหญ่ก็จะสูงกว่านะฮะในระยะที่มองไม่เห็นเด็กด้วยนะครับ
ก็เลยขับรถออกไปปรากฏว่าก็ทับร่างจนเสียชีวิต
ส่วนตาของน้องผู้เสียชีวิตคือนายวิชัยเหล่าหาง
ก็ไปชี้จุดเกิดเหตุให้กับทีมข่าวดูนะคะ
ซึ่งก็เป็นบริเวณหน้าปั๊มน้ำมันของคุณตาเองนั่นแหละ
เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุหลานสาวก็มานั่งเล่นหน้าปั๊มตามปกติ
เหมือนที่เคยเล่นแต่ก็ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ
มาถึงจุดเกิดเหตุนี้ปุ๊บเขาได้ยินเสียงครุ่มเขาก็เบรกทันที
เขาเบรกปุ๊บรถล้อหน้าข้างซ้ายเขาเนี่ยไปทับตัวเด็กแล้ว
ไปทับหัวไปทับศีรษะของเด็กแล้ว
ก็เลยตอนนั้นทับปุ๊บก็เลยเรียกชาวบ้านมา
แม่ค้าทั้งหลายเนี่ยช่วยกันมายกล้อรถหน้าออก
แล้วเอาตัวเด็กเนี่ยออกจากล้อรถออกมาเลย ศีรษะข้างข้างซ้าย
แตกเลยครับ แตกนี่คือคือคือคือคือ

ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะส่วนคนขับรถได้แจ้งกับทางญาตินะคะ
ว่าวันนี้แปดมิถุนาจะเข้ามาพูดคุย
มาแสดงความเสียใจแล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายต่างด้วยนะคะ